สำหรับการประดับไฟลานคนเมืองของกรุงเทพมหานคร

นี่ สามสิบเก้า ล้านจริงๆเหรอ มันมีแค่นี้เองเหรอ
ทำไมใช้เงินเยอะแต่ว่าทำไมออกมาดูน้อยจังเลย

เพราะว่าเป็นช่วงปีใหม่นะฮะ

คณะอนุกรรมการวิสามันเกี่ยวกับวินัยและการออกจากราชการ
มีมติไล่ออกข้าราชการสี่คนของกรทม.
ที่ทุจริตโครงการนี้แล้วนะคะ
โดยการประชุมคณะกรรมการค่าราชการกรุงเทพมหานคร
เขามีการพิจารณามติของคณะอนุกรรมการวิสามัน
เกี่ยวกับวินัยและการออกจากราชการ
สำหรับกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ

ชี้มูลความผิดทางวินัยร้ายแรง
ข้าราชการกรทมสี่คนด้วยกัน
ที่เขาไปผัวพันโครงการค่าใช้จ่ายในโครงการไฟประดับลานคนเมือง
หรือที่เราคุ้นชื่อกันอุโมงไฟ

ตอนนั้นก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าก็สวยบ้าง

ใช่คือมันก็นานาจิตตังค์อะคุณแล้วแต่คนมองอะนะคะ
ซึ่งวงเงินเนี่ยประเด็นมันอยู่ตรงวงเงินนี่ไง
เขาก็นึกว่าโอ้โหสามสิบเก้าล้านนี่มันเกือบจะสี่สิบล้าน
มันก็น่าจะแบบยิ่งใหญ่อลังการ
คือมันมีมติเป็นเอกสารออกมาแล้วจากการพิจารณาประเด็นนี้นะคะ
ไล่ออกข้าราชการกรทมสี่คน

รองตำแหน่งผอกองการท่องเที่ยว

นักพัฒนาการท่องเที่ยวปฏิบัติการตำแหน่งในขณะนั้น

หลังจากนี้จะมีการส่งมติให้คณะกรรมการ

ซึ่งมีพลเอกพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง

เพื่อจะลงนามตามคำสั่งไล่ออกข้าราชการทั้งสี่คนนี้

จะต้องถูกเรียกคืนเครื่องราชอิสริยพร

รวมถึงยังต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นด้วย
อย่างไรก็ตามข้าราชการทั้งสี่คน

เพื่อจะขอต่อสู้คดีในภายหลังค่ะ

ผู้ว่ากอทมก็เตรียมจะแถลงข่าวกับประเด็นนี้